หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะก็ท่านเนี่ยได้เดินบิณฑบาต
ล่าสุดนะคะเตรียมเดินทางไปแล้วนะคะแล้วก็มีชาวบ้านตาดีค่ะ

คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่จริงนะคะ
หลังจากที่พระโตโน่หรือว่าพระสุทธิสัทโทเนี่ยบวชไปค่ะ
แล้วกิจวัตรของพระท่านเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี้ตามภาพที่เห็นเลยนะคะ
พระโตโน่ออกบินทบาทเป็นวันที่สองในเขตเทศบาลตำบลธาตุพนม
ท่ามกลางชาวบ้านแล้วก็ญาติโยมนะคะยังมารอใส่บาทพระโตโน่กันตลอดทาง
ตามภาพที่เห็นในเนืองแน่นกันเลยเนาะ เย็นๆแบบนี้คุณผู้ชม จากนั้นนะคะ ดูอากาศจะดีด้วย
ก็ได้เดินทางไปที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สาม นครพนมคำนครพนมคำม่วนค่ะ
เพื่อทำเอกสารหนังสือขออนุญาตผ่านแดนข้ามไปยังแขวงคำม่วนสปปลาวนะคะ
โดยมีเป้าหมายที่จะไปจำวัดปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาที่วัดพระธาตุศรีโคตะบองนะคะ
หรือวัดพระธาตุศรีโคตบูรณ์นั่นเองค่ะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญ
ซึ่งเป็นพระธาตุคู่แฝดของพระธาตุพนมค่ะโดยก่อนจะเดินทางนะคะ
ก็ยังมีบรรดาสาธุชนค่ะเดินทางมาถวายสิ่งของทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค
เพื่อนำไปส่งต่อช่วยเหลือกับผู้ที่ยากไร้ที่อยู่ทางฝั่งสปปลาวด้วยนะคะ
ทันใดนั้นคุณผู้ชมสายตาของชาวบ้านดิฉันต้องเน้นเสียงค่ะ
รถคันนี้โอ้โหคันนี้ค่ะขับมาเลยค่ะ
สายตาของชาวบ้านนะคะก็หันไปเจอตัวเลขเข้าให้ค่ะ
ตัวเลขที่ว่าก็คือเลขทะเบียนรถนั่นเองนี่เราซูมไปให้ดูนะคะ
เป็นรถนะคะที่จะพาพระโตโน่และคณะเดินทางข้ามไปยังสปปลาวค่ะ
คือเลข แปดหนึ่งศูนย์ห้า โอ้โหเลขสวยด้วยนะคะ
ชาวบ้านเขาว่ากันว่านะคะเป็นเลขมงคลค่ะปล่อยผ่านไม่ได้จริง
เช่นเดียวกับเรานะคะไม่ปล่อยผ่านนะคะแล้วก็จดบันทึกไว้ด้วย
ดีมาก เอามือถือมาตอนนี้เรียงหมดแล้วนะคะตามโน้ต

แต่ละเดือนคุณแน่นมาก จริงนะคะและสำหรับเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ
โตโน่ก็จะมีออกเดินบิณฑบาตโปรดญาติโยมนะคะ
ชาวแขวงคำม่วนที่สปปลาวด้วยค่ะ
จากนั้นนะคะในวันเสาร์ที่ สิบสี่ จะกลับมาทางฝั่งไทย
และออกบินทบาทที่ลานพระยาศรีสัตนคราชนะคะ
ก่อนที่จะกลับไปเตรียมลาศิกขาบทที่วัดพระธาตุพนมนะคะ
ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ

เฮงปังที่สำคัญเลขทะเบียนรถย้ำอีกทีนะคะ ค่ะ
ว้าวนั่นก็ไปถือเป็นเรื่องราวดีๆที่เราเอามาเล่าสู่กันฟัง ใช่
ก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ได้เน้นตัวเลขอะไรแต่ก็แต่